คุณผู้ชมครับยังจำได้ไหมคนดังแห่งบ้านกกอกลุงพลกับป้าแตน

เมื่อวานเราอ่านข่าวไปมีคนเขาถูกรางวัลจากต้นตะเคียนข้างบ้านลุงพล
ลุงพลก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวผมจะทำสารพญานาคข้างบ้านให้คนมากราบไหว้แล้วกัน
เป็นเพลงบอกเล่าเรื่องราวความรักระหว่างลุงพลกับป้าแตนด้วย ค่ะ

เมื่อวานนี้ครับลุงพลกับป้าแตนเนี่ยเดินทางไปร่วมงาน
เป็นงานบุญใหญ่ครับที่วัดด่านพระอินท
อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับ
ก็ไปร่วมพิธีถวายสังขทานใหญ่ตั้งแต่เช้าเลยนะแล้วก็ถือโอกาส
เลิกยามเลิกงามยามดีฮะทำพิธีบวงสวงเปิดโตมิวสิก
ดีโอเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอนะเป็นเพลงที่ลุงพลเนี่ย
ลิขสิทธิ์คนเดียวเป็นเพลงแรกนะฮะโดยพิธีบวงสวงเนี่ย
มีพระครูวินัยทรอนุชาอธิปัญโยหรือว่าพระอาจารย์พล
เจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์ที่ลุงพลนับถือนะฮะ
เป็นท่านที่กำหนดเวลาเลิกแล้วก็รูปแบบให้ครับ
ลุงพลบอกว่าเพลงนี้นะมีการจดลิขสิทธิ์ทางออนไลน์ไปแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างการเตรียมจดทะเบียนพาณิชย์
เนื้อหาเพลงยังไงลุงพลลุงพลเขาบอกว่า
ก็เป็นเรื่องราวความรักระหว่างผมกับป้าแตน
ตั้งแต่เริ่มเจอกันเริ่มคบกันรักกัน
เรื่องราวสองคนผ่านมายังไงกว่าจะมีวันนี้
ลุงพลเขาบอกว่าเดี๋ยวโชว์ให้ฟังเป็นน้ำจิ้มหน่อย
ไปฟังนิดหนึ่งครับ
ใจอายใดบ่แค่สิ่งเดียวที่อายขออีนางเอ๋ยหากว่าหากอายคนนี้อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย
เด้อลา

คนที่จะรู้สึกว่าจะเพราะที่สุดคือคุณอุ๊บใช่ไหม

ผ่านช่องยูทูปลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เวอร์ชันฟิเจอร์ริ่งกับหนุ่มทัศนชัยนักร้องหมอลำของภาคอีสาน
ใช่ไหมนี่ ใช่ที่มาร่วมงานบุญด้วยเมื่อวานนี้ค่ะ
อกจากนี้ลุงพลยังได้มีการปรึกษาหารือเรื่องของการจัดสร้างองค์พญานาค
ปู่ยศสุวรรณนาคาในพื้นที่ข้างบ้านลุงพลตามที่พระอาจารย์พลแนะนำก่อนหน้านี้
จำได้ไหมก่อนหน้านี้ช่วงที่เกิดเรื่องคดีของน้องชมพู่ใหม่
ลุงพลแกเคยไปทำบุญที่วัดคานพระอินทร์นะคะแล้วก็พระอาจารย์พลเนี่ยได้บอกว่า
พื้นที่ข้างบ้านลุงพลเนี่ยเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มีพญานาคปู่ยศสุวรรณาคาอาศัยอยู่ตรงนั้น
อยากให้สร้างองค์พญานาคขนาดใหญ่สูงสามเมตรเพื่อเปิดให้คนมากราบสักการะค่ะ
จะเป็นพญานาคที่เป็นสายยานของผมเองนะครับ
ซึ่งพระอาจารย์บอกว่าลุงพลต้องสร้างแล้วนะ
เพราะว่าที่ตรงนี้เคยเป็นที่ของเจ้าปู่ยศวรรณคาอยู่แล้วย่าประพเกตนาคี
ท่านเคยอยู่ที่นี่ก็ต้องทำให้สายานทุกท่านได้มากราบสักการะที่นี่ครับ
สำหรับพื้นที่ที่จะมีการสร้างองค์พญานาคปู่ยศสุวรรณคาเนี่ยนะคะ
ก็จะอยู่บริเวณฝั่งขวาของบ้านลุงพลซึ่งติดกับศาลเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีแล้วก็
เจ้าแม่ตะเคียนโสรดานะคะซึ่งจะมีพิธีอัญเชิญองค์พญานาคในเร็ววันนี้ค่ะ ฉุดไม่อยู่แล้วนะฮะแฟนคลับเขาก็เยอะนะเรื่องของคดีความก็ยังรอกันอยู่ต่อไป
นะครับ สร้างพญานาคแล้วไอ้ไข่ก็น่าจะมาตามมา ดูทรงแล้วนะฮะ